ถือว่าเป็นวันที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะที่นายรัติภูมิพิมพ์ใจใสหรือเบิร์ต
เซลแมนขายรถยนต์ได้หายตัวไปอย่างปริศนา
ทั้งครอบครัวเองตำรวจเองนะคะก็พยายามตามหาแกะรอยสืบค้นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดก็พบหลักฐานก็คือรองเท้า รวมไปถึงซองยาปฏิชีวนะ
แต่ว่าสองอย่างนี้จะเป็นหลักฐานในการตามหาได้หรือไม่นั้นนะคะ
ติดตามจากรายงานคุณนิ่มนวลสุพรรณยศค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนพยายามหาเบาะแสจากพยานอย่างรอบด้าน
เพื่อคลี่คลายสมมุติฐานต่างที่ตั้งไว้
เกี่ยวกับการหายตัวไปของนายรัติภูมิพิมพ์ใจใสหรือเบิร์ตเซลแมน
บ่ายวันที่สามกุมภาพันธ์ตำรวจปูพรมลงพื้นที่สวนล่มเกล้าชาวทาง
บริเวณใต้ทางด่วนแยกชิมพลีเขตตลิ่งชัน
ตามคำบอกเล่าของพยานที่ระบุว่ามานั่งตกปลาบริเวณบ่อน้ำ
แต่ได้กลิ่นเหม็นคลุ้งรุนแรงจนไม่สามารถทนนั่งต่อได้
ตำรวจตรวจสอบพื้นที่พบซองยาปฏิชีวนะและรองเท้าผู้ชายหนึ่งข้าง
สิ่งนี้เริ่มสนับสนุนให้ข้อมูลของพยานมีน้ำหนักขึ้น
ลงพื้นที่พร้อมกับทีมประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญู
ซึ่งห่างจากถนนบรมราชชนนีเพียงห้าเมตร
เรื่อยไปตามตลิ่งบ่อน้ำอีกยี่สิบเมตรแล้วก็หยุด
จากการสอบถามตำรวจผู้ควบคุมที่สุนัขไม่สามารถทำงานต่อได้
เนื่องจากจุดสิ้นสุดของกลิ่นเป็นบ่อน้ำ
นักประดาน้ำจึงต้องทำหน้าที่ค้นหาต่อ
จุดที่สุนัขตำรวจ มาตรงนี้แล้วเจ้าหน้าที่ให้เรามาทำการมาเสิร์ชหาตรงกระจุกนี้

กอสวะกอนั้นตอน ใช่ที่แรกอยู่ตรงนี้ใช่ครับ
แล้วก็สภาพพื้นที่ที่พี่เห็นตอนแรกน่ะมันมีรอยสไลด์ของ
ไม่มีไม่มี ตั้งแต่ตั้งแต่หัวมาตรงนี้ไม่มีรอยสไลด์ของดินเลย
ฝั่งนู้นก็เหมือนกันที่เรานั้นก็ไม่มี
มีแต่อุปสรรคก็คือพวกกอสวะที่กีดขวางการทำงานพวกเรา

ไม่ลึกฮะมันเป็นช่วงที่แม็กโคขุดอะ
บางบางจุดก็ไม่มิดบางจุดก็มิดหัว
อยู่ประมาณสองเมตรประมาณนี้ครับ
ตามประสบการณ์ของการค้นหาค่ะ
บ่อลักษณะนี้หากมีศพอยู่ข้างล่างจริง

นานไหมมันอยู่ที่ข้อมูล อยู่ที่การชี้จุด
สิบเก้านาฬิกาภารกิจค้นหาใต้น้ำยุติลง
ขณะที่ภรรยาเข้ามาตรวจสอบรองเท้า
แม้ลักษณะภายนอกและขนาดของรองเท้า

แต่เธอไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นรองเท้าของสามีหรือไม่

สามีเพิ่งไปทำพื้นรองเท้าใหม่กับช่างหน้าปากซอยบ้าน
ช่างน่าจะยืนยันได้เพราะมีความสนิทสนม
แต่ตำรวจกลับไม่พบช่างรองเท้าในค่ำคืนที่ผ่านมา
แต่ความหวังก็ไม่หมดเสียทีเดียว
เมื่อในรองเท้ามีเส้นผมของมนุษย์ติดอยู่หนึ่งเส้น
จะสามารถช่วยคลี่คลายปมนี้ได้ระดับหนึ่ง

พ่อของเบิร์ตเซลแมนลงพื้นที่
โดยเชื่อว่าการค้นหาณบริเวณนี้
จะไม่พบร่างของลูกชายอย่างแน่นอน
เพราะแม้หลายอย่างจะไม่มีความกระจ่าง
แต่มั่นใจว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่

คือหญิงสาวคนสนิทที่ลูกชายเล่าให้ฟังว่า

คบหากันได้ไม่ถึงปี

หญิงสาวคนนี้กลับโทรมาหาถึงสามครั้ง

แต่ข้อมูลกลับไม่เคยตรงกัน

ก็เพราะว่ามีทหารกับตำรวจไล่กวดเบิร์ตไป

เบิร์ตเดินออกไปจากบ้านนี่แน่
แล้วก็ไปเรียกแท็กซี่
เอาแล้วจากปากทางไปหาบ้านเขาเป็นกิโล
เธอเดินมาดูเหรอว่า ว่าเบิร์ตออกมาเรียกแท็กซี่
แต่เขาบอกว่าเบิร์ตข่มขู่เขา เพราะเบิร์ต

เขาบอกพ่อว่าเบิร์ตมานอนอยู่กับหนู
สองวันสองคืนกับหนึ่งวัน

ภรรยาและครอบครัวของเบิร์ตเซลแมนกลับไปแล้ว
หญิงสาวคนสนิทซึ่งเป็นตัวละครสำคัญ

มีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวปริศนาในครั้งนี้

ซึ่งเธอไม่ยืนยันแต่ให้ข้อมูลว่า
ซองยาปฏิชีวนะนั้นน่าจะเป็นของผู้สูญหาย
เนื่องจากสังเกตว่าฝ่ายชายพกยาแก้อักเสบชนิดนี้

ทีมข่าวจึงสอบถามกลับไปยังภรรยา
แต่ข้อมูลที่ได้คือยาที่สามีเธอพกติดตัวตลอด

นาฬิการถแบ็คโฮเข้าพื้นที่ขุดดินริมตลิ่ง

แล้วก็พบกับถุงดำต้องสงสัยใต้กองดิน
แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดเพิ่มเติมภารกิจจึงยุติลง
ตำรวจตั้งสมมุติฐานไว้หลายข้อทั้งการสร้างสถานการณ์

หรือมีชีวิตแต่หลบซ่อนตัวอยู่ที่ใดสักแห่ง
เนื่องจากภาวะไม่พร้อมของจิตประสาท
ซึ่งยังไม่สามารถให้น้ำหนักกับสมมุติฐานข้อใดได้
เพราะยังเหลือกุญแจอีกดอกหนึ่งสำคัญ
ที่ตำรวจต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อไขปริศนาการหายตัวไปของเบิร์ตเซลแมน
นั่นคือภรรยา
นิ่มนวลสุพรรณยศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน